ผมคนหนึ่งล่ะถ้าไปเจอรถบรรทุกพ่วง
ที่มีตู้คอนเทนเนอร์บรรทุกอยู่เนี่ย ค่ะ
ถ้าผมไปก่อนได้ผมไปก่อน
ถ้าผมไปก่อนไม่ได้ผมใช้พี่เขาไปก่อน
คือทิ้งระยะห่างไกลเลยใช่
ไม่อยู่หน้าอยู่หลังอยู่ซ้ายอยู่ขวาทั้งนั้น

เพราะกลัวเจอแบบนี้คุณผู้ชม
มันทำไมมันเป๋ออกมางั้น
เดี๋ยวนะนี่คือนี่คือคอนเทนเนอร์มันเอียงออกมาทาง

ถ้าคุ้นตานี่มุ่งหน้าลาดพร้าว

ท่ากาศยานานาชาติดอนเมือง
เนี่ยฮะ ทำไมตู้คอนเทนเนอร์มันเป๋ออกมาขนาดนี้แล้ว

หรือสลักล็อกหลุดเอง

หล่นไม่หล่นโคตรอันตราย
แต่มีคอมเมนต์หนึ่งที่น่าสนใจ
เขาบอกว่าเพื่อนผมอยู่ในวงการรถบรรทุก
เล่าให้ฟังว่ารถที่บรรทุกตู้แบบนี้ส่วนใหญ่

เขาใช้น้ำหนักนั่นแหละตู้ทับ
น้ำหนักตู้เนี่ยทับแล้วก็ขับกันไป

แล้วพี่ไม่สนใจคนอื่นเขาเลยเหรอครับ

ตรงรังสิตเคยมีตู้คอนเทนเนอร์หล่นทับ
รถแบนแต่แล้วคนตายเนี่ยจำได้ไหมเหตุการณ์นี้
ฝากหน่วยงานฝากบริษัทต้นสังกัด

ฝากด้วยเลยฮะ ล็อกเถอะค่ะคุณผู้ชมลากันไปด้วยคลิปนี้นะคะ

กลับมาเจอเราสองคนวันพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มตรงเวลาเดิมค่ะ